ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่กระแสฮือฮาของบ่ายวันนี้นะคะ
หลังจากที่มีข่าวว่าคุณแม่ของพี่หนุ่มสันติสุขนักแสดงและพิธีกรอาวุโสชื่อดังเนี่ยได้เสียชีวิต
ถึงขั้นที่มีการกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพออกมาแล้วนะคะ
แต่ล่าสุดเมื่อบ่ายของวันนี้กลับมีข่าวว่าคุณแม่ของพี่หนุ่มเนี่ยยังมีชีพจรอยู่และยังหายใจเองได้นะคะ
วันนี้เจ้าตัวพร้อมด้วยน้องชายก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกผ่านผู้สื่อข่าวว่าเป็นเหมือนปฏิหาร
ครอบครัวรู้สึกดีใจที่คุณแม่ยังอยู่เป็นร่มโพร่มใสของลูกของหลาน
แม้อาการขณะนี้ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก็ตามค่ะ เช้าวันที่เจ็ด ตีห้ากว่า
เกือบหกโมงเช้า ผมก็กลับมาเช็คดูมาดูเสร็จปั๊บก็ดูที่จอ เท่าที่ผมเห็นนะฮะก็คือชีพจรไม่เต้นแล้ว
หายใจเครื่องอุปกรณ์อะไรก็คือ ก็คือถอดออกแล้ว

โทรกลับไปบอกว่าคุณแม่กลับมาหัวใจเต้นไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
แกกลับมาหัวใจเต้นเองปกติหายใจเอง หายใจเองได้
กลายเป็นแบบว่ากลับไปเป็นอย่างนี้เลย
แต่ไม่รู้สึกตัวคุณหมอก็พูดง่ายๆเลยว่า

ก็คือให้อาหารทางสายยาง
มีการขับถ่ายได้บ้าง
แล้วก็ ต้องคอยดูเสลด
ดูเสลดเพราะว่าตอนนี้คุณแม่หายใจคือหายใจทางปาก

แต่ก็จะเป็นเรื่องดีที่คุณแม่กลับมาหายใจเอง
แล้วก็คือดีขึ้นตั้งแต่พอกลับมา
กลับมาหายใจด้วยตัวเองได้
ชีพจรก็ดีขึ้น

แล้วก็สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลได้มากอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ยังไงทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่หนุ่มสันติสุขด้วยนะคะ